เตรียมทำดอกไม้จันทร์สามล้านดอก

เปิดเผยว่าทางกรุงเทพมหานคร
เตรียมดำเนินการจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์
ภาคประชาชนนะครับในพื้นที่ของกรุงเทพ
โดยมีการจัดทำซุ้มถวายดอกไม้จันทร์จำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหนึ่งซุ้มประกอบไปด้วย
ขนาดใหญ่สิบหกซุ้มซุ้มขนาดกลางยี่สิบสามซุ้ม
และซุ้มสำหรับวัดต่างในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครทั้งหมดจำนวน หกสิบสอง ซุ้ม
โดยทางกรุงเทพมหานครจะมีการจัดเตรียมดอกไม้จันทร์รูปแบบต่างทั้งสิ้น สามสิบหก แบบ
อาทิตแบบดอกบานชื่นดอกจำปาดอกกล้วยไม้เพื่อเป็นต้นแบบให้ประชาชนนำไปประดิษฐ์ได้เองครับ
ซึ่งการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ในรูปแบบต่างนั้นจะเน้นการประดิษฐ์ด้วยวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น
เช่นใบตองแห้งกับกล้วยผักตบชาวาเป็นต้น
ทางนี้ทางกรุงเทพมหานครจะจัดเตรียมดอกไม้จันทร์จำนวนทั้งสิ้น สาม ล้านดอก
เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนโดยจะร่วมมือกันนะครับให้โรงเรียนในสังกัดกรทม.
โรงเรียนฝึกอาชีพรวมทั้งภาคประชาชนจิตอาสาจัดทำขึ้นมาครับ
จากนี้ในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ทางกรุงเทพมหานครจะนำดอกไม้สีเหลืองประดับตกแต่ง
บนถนนทุกสายที่มุ่งสู่ท้องสนามหลวง
และเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน

บริเวณหน้าอาคารสถานที่และบ้านเรือน
ซึ่งถือว่าเป็นสีประจำพระองค์